คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายจ๋า
มาดูตัวอย่างที่ดีกันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่าการเอาใจศิลปินหรือว่าการเซอร์วิสศิลปินเนี่ย
หลายครั้งนะเราเห็นฟู้ดทงฟู้ดทรัคใช่ไหม

มาคราวนี้โอ้โหโต๊ะจีนมา

คือปกติเนี่ยเขาจัดงานต่างแน่นอนว่ารักศิลปินมาเลยค่ะ
ฟู้ดทรัครถบรรทุกอาหารเล็กมาคอยจอดให้บริการคนแบบว่าในกองถ่ายกัน
ทั้งน้ำทั้งเครื่องอาหาร

แต่คราวนี้ค่ะแฟนคลับของหนุ่มโหนกับน้องสมาย
พระนางละครแม่ปูเปรี้ยวทางช่องเจ็ด

จัดโต๊ะจีนเอามาเสิร์ฟถึงกองถ่ายคุณ
โต๊ะจีนนะมาเป็นโต๊ะจีนชุดใหญ่เลย
แล้วงานนี้เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ทั้งกองค่ะ
เพราะว่าโต๊ะจีนจริงไม่จกตา

กองเขาอยู่ตรงไหนวันหลังจะได้ไป

เออน้องสมายบอกว่าอึ้งมาก
เพราะว่าไม่รู้ว่าแฟนจะลงทุนทำให้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านแฟนคลับของหนุ่มโหนไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะ
มีโต๊ะจีนมาใช่ไหมจัดบูธส้มตำมาสมทบด้วยนะคะ
โต๊ะจีนกินกับส้มตำเข้ากันอยู่เหมือนกัน

พลอยดูดีนะว่าเขาไปจัดที่ไหนคุณจะได้ตามไป
โต๊ะจีนเลยนะ
แล้วก็มีโต๊ะจีนด้วยก็คือหนูเนี่ยรับปริญญา

แล้วทีนี้พี่เขาก็อยากแบบเซอร์ไพรส์เรา

เลี้ยงเป็ดย่างปลาต้มยำโอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลย

ไม่มีวันที่รับปริญญาก็มาหาด้วย
แล้วก็เอาโต๊ะจีนมาให้อยากเลี้ยงทีมงานในกองถ่ายค่ะ
รอบหน้าเห รอครับโต๊ะจีนไปแล้วขอโอมากาเสะโอมากาเสะ
มาเลยมาเชฟสักแปดคน
ต่อแถวมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันสด
เช็คราคาแล้วว่าโอมากาเซ

ตอนนี้ เอฟ ซี คือยืนท่านี้นะเกาหัวแกรกๆแล้ว

ถามงี้ อ่าโอมากาเสะไม่มีข้าวแกงข้าวหม้อแกงหม้อไปก่อนได้ไหม มีแต่นี่

เออ มันไปถึงตรง นั้นได้ยังไงอะ ฟัง ฟังดูแล้วก็ งง เอาอันนี้ไปก่อนเออ ให้มันบันเทิงไปก่อนเออ เออนะคะ